เลิกเป็นเพื่อนอะกูก็เลิกไปได้เหมือนกันแหละ

สวัสดีครับทุกคน

ผู้มีบุญคุณจะต้องเธอทู
เอาไว้เรื่อง หากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทาง งานเสร็จหรือยัง

ก็บอกว่าอ้าวคุณครูได้ได้พูดไปแล้วได้บอกไปแล้วแล้วทำไมมาตบกันอีก
หลังจากนั้นก็เข้าไปห้าม ห้ามยังไงนักเรียนก็ไม่หยุดค่ะ
แล้วก็นักเรียนก็ยิ่งยิ่งแต่จะใช้ความรุนแรงมากขึ้น
พอหลังจากนั้นเด็กนักเรียนก็ออกมาจากห้องแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยการร้องเพลงพระคุณที่สามให้
ซึ่งตอนนั้นคือแบบทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ดีใจแบบตื้นตันมากนะคะ
ไม่คิดว่าพวกเขาจะจะจะทำให้เราอะค่ะ ที่ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบเก้า มีนาเนี่ยจะมีงานปัจฉิ
ซึ่งคุณครูเนี่ยมาไม่ได้ค่ะเพราะว่าติดธุระ
ก็เลยแจ้งนักเรียนว่าคุณครูไม่สามารถมาได้

อันนี้เป็นน้องๆป หก ที่เป็นครูประจำชั้นด้วยแล้วสอนด้วยค่ะ
ก็ถามนักเรียนว่า ครูไม่คิดว่าพวกเธอจะทำให้คุณครู
เด็กพูดบอกว่าก็หนูคิดถึงคุณครู
แล้วเด็กเด็กบอกว่าหนูขอโทษที่ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา
คุณครูเหนื่อยกับพวกหนูมาเยอะค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เด็กๆบอกกับคุณครูค่ะ
ขอบใจเด็กๆนะคะ ก็ขอบใจเด็กๆทุกคน

หลังจากนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ
แล้วก็เป็นเด็กดี มีอะไรก็เข้ามาหาคุณครูได้

แล้วก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ก็มาหาคุณครูได้

สำหรับนักเรียนนะคะที่เกเรหรือว่าที่ดื้อ
ก็คุณครูทุกคนนะคะ ก็พร้อมที่จะให้อภัยกับนักเรียน
อันไหนที่เราคิดว่ามันทำแล้วมันไม่ดี
เราก็ตัดทิ้งไปค่ะ แล้วเริ่มต้นใหม่

แล้วก็ การเรียนกับคุณครู
หรือว่าพฤติกรรมนะคะ
ที่ที่เรารู้สึกว่าทำไปแล้วมันจะเป็นปัญหา
กับสังคมกับคุณพ่อคุณแม่กับคุณครูค่ะ

เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ เป็นคนดีนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะ
ที่ รู้สึกว่า ร่วมสร้างความฝันพอ เธอไม่อยู่แล้วมันก็คิดถึงดีเนาะ ทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมา
ตื่นมาจากฝัน
แม้รู้ว่าคงไม่มีวัน
แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง

เธอ กอด

สุดท้ายก็ต้องปล่อย ฝันดีแค่ไหน
สุดท้ายก็ต้อง